ที่ชิงทองที่จังหวัดชุมพรแล้วก็คนร้ายเนี่ยเป็นชาย
ได้ไปสองล้านสี่แสนแล้วล่าสุดเนี่ยตำรวจก็สืบสืบสืบจนกระทั่งสามารถจับกลุ่มตัวคนร้าย
รายนี้ได้ปรากฏว่าเป็นวัยยาวัชกรของวัดที่เคยเกิดเหตุก่อนหน้านี้
ก็คือจำได้ไหมคะที่ไปรวบตัวทั้งเจ้าอาวาสทั้งพระลูกวัดที่เป็นฉี่ม่วง
วัดเดียวกันเลยคุณรัชพร โอ้โห
คือเขาก็พบพฤติกรรมต้องสงสัยนะคะทั้งพระลูกวัดและวัยยาวัจกร
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
วันนี้เป็นวันที่นำตัวคนร้ายรายนี้นะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ก็ไปก่อเหตุแต่จริงเขาไม่ได้ทำอาชีพนี้

แต่เขาบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยขอทำแผนจุดเดียวก็คือที่ห้างทองในห้าง
เท่านั้นจุดอื่นก็ขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนนะคะ
แล้วพอเขาพูดถึงวิธีการลงมือเนี่ย
วิธีการปล้นทองวิธีการชิงทองไปเอามาจากไหน
คนร้ายบอกว่าก่อนลงมือเนี่ย
ใช้วิธีศึกษาการปล้นชิงทองจากหนังดังจากต่างประเทศ

ไปดูวิธีการอำพรางตัวใบหน้าหลอกเจ้าหน้าที่ทำให้หลงประเด็น
แล้วก็ไปศึกษาการหลบกล้องวงจรปิดด้วย

หลังทำแผนเสร็จผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามว่า

แต่ว่าผู้ต้องหาคนนี้ก็เอาแต่ก้มหน้าไม่พูดจาใดทั้งสิ้นค่ะ

ที่คนร้ายยอมไปทำแผนนอกนั้นไม่ไปค่ะ